มีเหตุการณ์ฮือฮาครับคุณผู้ชมคือไฟไหม้

เพราะว่าในบ้านเนี่ยนะทีวีพัดลมที่นอนไหม้หมดเลยครับ
แต่มีเครื่องรางบางอย่างไม่ไหม้ฮะ

ตำรวจสพเมืองพยาวรับแจ้งเหตุไฟไหม้
บ้านนายปรีชานาหลวงอายุหกสิบสองปี
เป็นบ้านเลขที่ สองห้าห้า หมู่ สิบเอ็ด บ้านแท่นดอกไม้

ก็นี่แหละครับมีการประสานรถดับเพลิงไปฉีดน้ำดับเพลิงกัน

ไฟก็ลุกไหม้ในห้องนอนชั้นบน
พอฉีดสกัดไฟอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ทีวีที่นอนพัดลมไม้กระดานพื้นบ้าน

คุณพงศกรแทนสมอายุสี่สิบสองปี

ตนเองเป็นหลานของเจ้าของบ้านครับ

ลุกไหม้มีเสียงดังควันขโมงโฉงเฉงเลยพุ่งออกมาจากในบ้านเนี่ย
รีบบอกให้เพื่อนบ้านและญาติช่วยกันเอาน้ำเข้าไปดับครับ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยด้วย
ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่า ไอ้ตอนไฟไหม้บ้านเขาไม่อยู่
ปิดบ้านไว้ไปทำงานส่งน้ำแข็งแต่มารู้ว่าไฟไหม้
เพราะว่าหลานเนี่ยโทรมาบอกก็เลยรีบเลยโอ้โหไฟไหม้บ้านตัวเองรีบกลับมาบ้าน
พบว่าในห้องนอนไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
แล้วก็พบว่าพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่เก็บไว้บนหัวเตียง
รวมไปถึงผ้ายันหลวงพ่อเกษมเขมโกที่พับเก็บไว้
ไม่ไหม้ครับไม่โดนไฟไหม้ครับ
สำหรับค่าเสียหายเนี่ยประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
สาเหตุไฟไหม้เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

แต่ว่าพวกผ้ายันเครื่องลางอะไรที่ไม่ไหม้
ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ค่ะ ที่เกิดเหตุนี่ไม่ได้อยู่บ้านหรอก